เรื่องนี้เราตามกันให้ต่อนะคะตามกันมา สี่ห้า วันแล้ว
กรณีเจ้าสาวหนีงานแต่งที่จังหวัดบุรีรำ
คือจะบอกว่าวันสิ้นปีกลายเป็นวันสิ้นหวังของเจ้าบ่าวคนหนึ่งที่บุรีรัมย์
บ่าวชื่อว่านายสมบูรณ์ผู้หญิงเนี่ยว่าที่เจ้าสาวชื่อว่าคุณหมวย
สองคนนี้เขากำลังจะแต่งงานกันเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่างานแต่งล่มค่ะเพราะเจ้าสาวเนี่ยหนีหายไป
เราก็ตามตามตามฝั่งครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็กลัวสิคะว่า
อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีอันตรายกับว่าที่เจ้าสาวหรือเปล่า
เป็นห่วง เป็น ห่วงแต่ปรากฏว่าคุณคะเมื่อวานนี้ตอนเช้าไม่จัดฮะ
ว่าที่เจ้าสาวน้องหมวยติดต่อกลับมาหาคุณพ่อของเธอแล้วบอกว่า
ทุกอย่างโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมเดี๋ยวจะกลับไปชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อ้าวเจ้าบ่าวอะเจ้าบ่าวว่าไงเจ้าบ่าวบอกว่า ถามว่าคาใจไหม
ก็ยังคาใจข้างในลึกลึกหนีไปทำไมอะ
แล้วถามว่าเจ็บไหมอะเจ็บแต่จบเขาบอกว่าพอแล้ว
เขาไปทำงานกลับไปทำงานต่างจังหวัดแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม นางสาวจินดารัฐหรือว่าหมวย
อายุยี่สิบสามปีว่าที่เจ้าสาวที่หนีงานแต่งเนี่ย
โทรมาหาคุณพ่อชื่อว่านายอุดมชินรำค่ะก็เนี่ยค่ะ
เล่าบอกว่าเมื่อวานลูกสาวโทรมาหาบอกว่าสบายดี
ไม่ต้องกังวลตอนนี้อาศัยอยู่กับเพื่อน
แต่ก็ไม่ยอมบอกนะคะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
ตอนนี้ลูกสาวบอกว่าขอเวลาทำใจถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้ครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาพึ่งหมอดูเลยนะ
ศัยศาสตร์ก็ไม่รู้จะพึ่งใครอะค่ะแจ้งตำรวจแล้วก็ไม่เจอค่ะ
ศัยศาสตร์พึ่งหมอดูหมอดูบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอง
เดี๋ยวเขาจะกลับมาเองและสุดท้ายลูกสาวก็ติดต่อกลับมาจริงค่ะ
ทีนี้ คุณพ่อของหมวยเนี่ยเล่าต่อนะคะบอกว่า
หมวยเนี่ยยังบอกพ่อบอกว่าพ่อไปช่วยเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารบุรีรำซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค
ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่จะแต่งงานคือ สามสิบ
ที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาทยอยโอนมาให้รวมเป็นเงินเบ็ดเสร็จ สามหมื่นสองพัน บาท
หลังจากนั้น อันตฐานหายไปทั้งเงินทั้งคนเลยค่ะ
หายไปทั้งเงินหายไปทั้งว่าที่เจ้าสาวก็เลยทำให้ว่าที่เจ้าบ่าวก็คือนายสมบูรณ์หอมจันทร์
อายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยต้องรอเกอร์ค่ะร้องเพลงรอรอต่อไปค่ะ
รอแล้วรอเล่าเจ้าสาวก็ยังไม่ยอมกลับมานะคะ
ทีนี้คุณพ่อของหมวยเนี่ยคุณพ่อของว่าที่เจ้าสาวเนี่ยบอกต่อ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ขอโทษใครทั้งสิ้น
เอาล่ะคนหัวอกคนเป็นพ่อนะพอรู้ข่าวว่าลูกสาวปลอดภัยดี
ตอนนี้พ่อบอกว่ารู้สึกดีใจส่วนเรื่องของงานแต่ง
เดี๋ยวต้องรอให้ลูกสาวกลับมากลับมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอง
ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ไม่อยากซักไซส์ไล่เลี่ยงอะไรทั้งสิ้น
เพราะกลัวว่าลูกสาวจะมาคิดมากเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปกดดันลูกสาว
เดี๋ยวรอให้เขากลับมาให้เขาสบายใจแล้วกลับมาชี้แจงเองนะคะ
ส่วนพ่อของว่าที่เจ้าบ่าวก็คือนายดีหอมจันทร์ว่าไง
คุณพ่อบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นปล่อยให้เขาทั้งสองคนตัดสินใจกันเอง
ปล่อยให้ลูกชายตัดสินใจเองคือพ่อเองเนี่ยก็เพิ่งรู้ข่าวว่าว่า
ลูกสะพ้ายเนี่ยติดต่อกลับมาแล้วแต่ตอนนี้ลูกชายไม่อยู่บ้านแล้วนะคะ
เพราะลูกชายเนี่ยคือมีอาชีพก่อสร้างกลับไปทำงานรับจ้างก่อสร้างที่ต่างจังหวัดแล้ว
เดี๋ยวรอให้ผู้หญิงกลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แล้วถามว่าเงินสินสอดทองมั่นล่ะพ่อบอกว่าก็แล้วแต่ไม่คืนก็ไม่เป็นไรนะ

ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ตอนนี้เจ็บแต่มันจบไปแล้ว